สลดค่ะที่เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ

เขาเปิดเป็นกิจการดองมะม่วงขายทั่วประเทศเลยนะคะ

เกิดเหตุว่ามีคนงานที่เขาลงไปตักมะม่วงในเบาะมะม่วงดอง
แล้วมันคือเหมือนแบบหน้ามืดเป็นลม

แล้วก็เจ้านายหัวหน้าคนงานเขาเห็น

แต่คนที่ช่วยเนี่ยเป็นลมแทนแล้วตกลงไป

มะม่วงดองที่เราเห็นสีเหลือง

คนเสียชีวิตคือนายประดับดมดวงเด่นนะคะ
เขาก็เดินทางไปจากกรุงเทพไปกับคนงานเพื่อลงไปตักมะม่วงดอง
เขาจะเอามาชั่งน้ำหนักแล้วก็ส่งไปขายเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่หมู่บ้าน
ซับพวัยตำบลพลทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
เป็นที่ตั้งโรงงานมะม่วงดองที่นายประดับดมดวงเด่น

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
คือมีคนงานชื่อว่าในเสริมกำลังลงไปตักมะม่วงดองในบ่อ
นายประดับสังเกตเห็นว่าในเสริมลูกน้องเนี่ย

ก็เลยรีบลงไปช่วยดึงร่างของในเสริมขึ้นมาจากบ่อ
แต่ตัวนายประดับเองนี่แหละค่ะหน้ามืด
แล้วก็ร่วงลงไปในบ่อแทน
เราส่งนักข่าวไปคุณกิติศักดิ์ค่ะ
ติเนี่ยไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็คนงานที่เฝ้าบ่อก็พาไปดูพาไปดูจุดที่เกิดเหตุเลย

ตินักข่าวของเราเนี่ยบอกว่าโอ้โห
กลิ่นเนี่ยฉุนจมูกมากเป็นกลิ่นเหมือนกับเหม็นเปรี้ยวอะค่ะ
เปิดฝาบ่อออกแล้วยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย

ขนาดไม่ได้ลงไปในบ่อนะไม่ได้ลงไปเก็บมะม่วงเหมือนคนงานนะ

ติบอกว่าหายใจก็ไม่ค่อยออกแล้ว
สำหรับดองมะม่วงนี้นะคะความกว้างสามเมตรยาวสามเมตร
เฉพาะที่เป็นปากบ่อจะกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
คือปากบ่อจะแคบลงคือไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ละบ่อก็จะมีฝาปิดเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนความลึกลึกสามเมตร
ในการดองมะม่วงเนี่ยปกติจะมีน้ำอยู่ในบ่อสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่บ่อที่เกิดเหตุเหมือนกับตักขึ้นไปเยอะแล้วอะค่ะ
น้ำก็เลยน้อยน้ำเหลือแค่สามสิบเซนติเมตรเองอ่า
บ่อสำหรับดองมะม่วงนี้มี ยี่สิบสี่ บ่อนะคะ
บ่อที่มีคนเสียชีวิตที่นายประดับตกลงไปแล้วเสียชีวิตเนี่ย

บ่อนี้มีระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำดองเลยนะคะ
เพราะว่ามะม่วงที่ดองยังตักขึ้นมาไม่หมดเลยอะค่ะ
เป็นปีแล้วนะคะสองปีแล้วเนี่ย
วันเกิดเหตุนายประดับกับลูกน้องสองคน
คือนายประกอบกับนายเสริมก็ตักมะม่วงจะเอามาชั่งน้ำหนักเอาไปขาย
ในเสริมลงบันไดไปตักข้างล่างเกือบถึงก้นบ่อค่ะ
เพราะว่าบ่อนี้ใกล้หมดแล้วน้ำที่ดองอยู่แค่สามสิบเซน

ลงไปไม่นานปุ๊บมืดหน้ามืดเลยนะ
แป๊บเดียวหน้ามืดเหมือนจะเป็นลม

นายประดับก็ลงไปช่วย
นายประกอบรอรับอยู่ก็ช่วยดึงในเสริมขึ้นมา
แต่พอดึงในเสริมขึ้นมาได้เนี่ย
นายประดับกลับหน้ามืดแทน
ลูกน้องพยายามจะลงไปช่วยนะคะ
แต่สู้กับกลิ่นไม่ไหว
แล้วนายประดับเป็นคนรูปร่างใหญ่อะค่ะ

ลูกน้องก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างคุณธรรมสถานชัยภูมิ
ก็มาช่วยนำร่างนายประดับขึ้นมา
ประดับก็เสียชีวิตนะคะ
นายประดับนี่อายุห้าสิบสองปี

ทีนี้ถ้าถามว่าในบ่อที่เขาดองมะม่วงเนี่ย
มันมีอะไรบ้างที่เขาใช้ดองมะม่วง
ทำไมกลิ่นมันถึงแบบขนาดนี้นะคะ
ส่วนผสมในการดองมะม่วง
เขาใช้เกลือปูนขาวสารส้มผงกันบูดแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย
กิจการนี้นายประดับเช่าจากเจ้าของกิจการคนเก่ามาประมาณสองปีแล้ว ครับ
ไปถามเรื่องนี้จากในเสริม

หน้ามืดเวียนหัวตาพร่ามัวมองไม่เห็นเลย
นายประดับเห็นในเสริมอาการไม่ดี

คือดันตัวในเสริมขึ้นมาจนขึ้นมาได้

แต่นายประดับไม่ได้ตามขึ้นมา

หงายท้องล้มลงไปนอนอยู่ในบ่อแล้วอะค่ะ
ส่วนนายประกอบลงไปช่วยก็ดึงแขนนายประดับขึ้นมานะคะ
พยายามจะดึงขึ้นมาแต่ดึงไม่ไหว
เพราะนายประดับตัวใหญ่มากค่ะ
พอลุงลงไปแล้วจะไปเก็บลูกมะม่วง
พอก้มลงแล้วมันขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นเลย เออ

วยก็ลงไปช่วยก่อน แล้วพี่ประกอบเขาได้ลงไปช่วยด้วยไหมครับผม ผม

แต่มันอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้

กว่าจะมาก็นานโขเหมือนกัน

ลงไปถอดเสื้อผ้าลงไปเลย
แต่บ่อนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน
มันจะเกิดสะสมนานหรือเปล่าก็ไม่รู้

คนงานเก่าก็อาจจะทำแบบนั้น

มันเลยเปิดได้ลงไปเลย อืมด้านกู้ภัยนะคะนายเสกสรร
ผลมาตราก็บอกว่าพอได้รับแจ้งก็รีบไปที่เกิดเหตุ
บริเวณบ่อดองมะม่วงกลิ่นเหม็นฉุนแรงมากอะค่ะ
แล้วก็พอไปถึงนายประดับนอนเสียชีวิตอยู่ในบ่อเจ้าหน้าที่ก็หาวิธีช่วยเหลือนำร่างขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ลงไปก็ใส่ชุดป้องกันมีถังออกซิเจนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็นำร่างนายประดับขึ้นมา ครับ
กู้ภัยเองยังบอกเลยว่ามันยากมากลำบากมากเพราะกลิ่นในบ่อมันเหม็นรุนแรงมากอะค่ะ
ต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีถึงจะนำร่างนายประดับขึ้นมาได้นะคะ
ทีแรกลงไป ลงไป ไม่ถึงครับเพราะว่า มันเป็นที่ไม่มีอากาศหายใจ
ต้องรอเครื่องเอสดีลงไปนะครับเครื่องช่วยลงไปช่วยหายใจลงไป
เอาศพขึ้นมานะครับลงไปลักษณะแสบคันนะครับ คันแน่น
ลักษณะแน่นเหมือนกับอากาศไม่ถ่ายเทครับน้ำน้ำไม่ลึกนะครับ
น้ำไม่ลึกแต่ว่า อากาศจะอับมากนะครับอับมากคือ
ไม่มีการถ่ายเทแล้วก็ไม่มีออกซิเจนข้างในหายใจได้นะครับ
กลิ่นมันนี่กลิ่นฉุนแรงครับ ก๊าซพิษอะไรไหมพี่ลองยกตัวอย่างอ่า
คล้ายพวก พวกกฎพวกกฎพวกอะไรนะครับพวกสารส้มพวกนี้
คือว่าผมมาถึงลักษณะมาถึงแล้วไม่มีชีพจร
ไม่มีอะไรแล้วครับคือเสียชีวิตไปแล้วครับ
ไม่สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้
ทางด้านของในแพทย์ประพัฒน์ห้วยศรีจันทร์ในแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลชัยภูมิ
ก็บอกว่าจากการถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะก็บอกว่าหลังจากนายประดับลงไปช่วยคนงานขึ้นมาจากบ่อ
ตัวนายประดับยังอยู่ในบ่อเหมือนจะพยายามสื่อสารขอความช่วยเหลือแต่พูดไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ
แล้วก็ล้มลงไปคือชักด้วยนะคะคือชักอยู่ในบ่อประมาณเป็นสิบนาทีเลยอะ
คนงานก็พยายามที่จะช่วยแต่ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่ากลิ่นเหม็นฉุนในบ่อคือกลิ่นแรงมาก
ประดับตัวใหญ่ด้วยก็เลยนำตัวขึ้นมาไม่ได้จนสุดท้ายนายประดับก็เสียชีวิตอยู่ก้นบ่อ
เบื้องต้นตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตพบว่าเกิดจากขาดอากาศหายใจ
ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกับโรคประจำตัวน่าจะมาจากก๊าซที่เกิดขึ้นภายในบ่อนั่นแหละค่ะ
ซึ่งถ้าญาติติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตก็สามารถนำไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
พยานเราบอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยเหมือนมีอาการมึนงงแล้วก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
ก่อนก่อนก่อนจะ ล้มลงไปนะครับเหมือนคนคนที่
คนที่ลงไปคนแรกเนี่ยเขาขึ้นมาได้เนี่ยเขาพยายามจะช่วยแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีรูปร่างใหญ่มาก
ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนแบบจะดึงช่วยกันแต่ว่าแรงไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับ
เขาก็เลยปล่อยแล้วก็พยายามเรียกคนมาช่วย อ่าเขาบอกว่าผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ดิ้นดิ้นเหมือนดิ้นทุรนทุรายอยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณสักสิบนาทีก่อนจะนิ่งไปนะครับ
จากการที่ผมคำกระดูกดูเช่นกระดูกต้นคอ กระดูกทรวงอกหรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ย
ก็ไม่ไม่พบว่ามีกระดูกผิดรูปอะไรนะครับ ครับ เออผมก็เลยคิดว่าตัดเรื่องอ่า
อุบัติเหตุที่กระทบกระแทกแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตออกไปก่อนนะครับ
ร่วมกับการซักประวัติที่บอกว่าผู้
ป่วยเนี่ยมีอาการสับสนมึนงงหลังจากที่ลงไปเนี่ย ในบ่อที่ บ่มมะม่วงซึ่งอาจจะมีแก๊สอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะครับแต่แก๊สชนิดนั้นผมว่าในปริมาตร ขนาดนั้น ทำให้อัตราส่วนของออกซิเจนเนี่ยมันลดลงนะครับผมก็เลยสันนิษฐานการตายว่าครั้งนี้ น่าจะเกิดจากการขาดออกซิเจน ซึ่งคนที่

เช่นสับสนมึนงงหรือว่าอาการอ่อนแรงได้
ถ้าขาดอากาศหายใจนานๆเนี่ย
ขาดออกซิเจนนานอาจจะมีเรื่องของหัวใจหยุดเต้นได้ครับ
แต่ทางญาติก็ไม่ได้ส่งศพไปตรวจพิสูจน์
เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ญาติก็นำศพนายประดับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ก็จะลงไปช่วยคนงานลูกน้อง ใช่ค่ะ
มีน้ำใจจะไปช่วยคนอื่นนะแต่ว่าตัวเองต้องเสียชีวิต
แต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ชีวิตเราเองก็ต้องไม่ตั้งอยู่บนความประมาท
อาชีพที่ทำทุกวันเลยอ่า
โรงงานมีบ่อที่จะดองมะม่วงดองอย่างนี้

พอเป็นลมกันพอไม่ไหวกันก็ช่วยกันลำบาก ค่ะ